สำหรับคนที่ดวงไม่ดีในงวดนี้ก็ปล่อยผ่านไปไปหาอะไรอร่อยทานให้มันชื่นใจกันหน่อยดี กว่าดีครับ
พากินขนมเทียนค่ะขนมเทียนที่คุณผู้ชมเคยเห็นเนี่ย

ขนมเทียนจากดอกแคร์ซึ่งแคร์บางคนหรือเปล่า

ไปดูข่าวตอนงานนี้นะจะแคร์กี่คนก็ช่างเถอะ
แต่พูดได้เลยว่ามันเป็นขนมดอกขนมเทียนจากดอกแครที่เรียกได้ว่ามีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ

แน่นอนค่ะหน้าตามันก็ประมาณนี้นะคะ
รสชาติอร่อยเป็นขนมเทียนสูตรดั้งเดิมของชาวจังหวัดสตูน
ที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนู่นเลยนะคะ
และร้านนี้ค่ะก็เป็นร้านของชาวบ้านชุมชนพญาบังสา
ซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวค่ะอยู่ที่หมู่ห้าตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
เห็นกระบวนการทำแล้วคุณผู้ชมจินตนาการนะกลิ่นมันเนี่ยจะหอมหวนโชยออกมาจากรังถึงเลยทีเดียวนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยส่วนประกอบของมันก็คือมันจะมีสรรพคุณทางยาด้วย
เหมาะมากสำหรับซื้อทานเองซื้อติดไม้ติดมือไปเป็นของฝากนะคะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าชาวบ้านชุมชนพญาบังสานี่นะคะเขาคิดค้นสูตรมาก็คือจะใช้ดอกแคนาหรือดอกแคป่าที่อยู่ในบริเวณสวนยาง
ที่มันร่วงหล่นในชุมชนนี่แหละเก็บมาแล้วก็เอามาตากแดด
จากนั้นก็เอามาบดผสมกับแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำตาลสายและมะพร้าว
เอาไปห่อด้วยใบตองแบบนี้แล้วก็เอาเข้าไปนึ่งประมาณสามสิบนาทีค่ะ
ออกมาก็จะได้ขนมเทียนดอกแคร์สูตรโบราณหน้าตาน่ารับประทาน
แบบนี้เหรอ ถูกต้องเลยเนี่ยง่ายเลยนะคะ
คล้ายห่อข้าวต้มมัดเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ได้มัดไว้พับเอาไว้แบบนี้
สีมันก็จะออกเป็นน้ำตาลอมม่วงหน่อยแต่จะได้กลิ่นหอมของดอกแคร์
แล้วก็มีสรรพคุณทางยาซึ่งก็ช่วยในเรื่องของการขับเสมหะ
ขับลมรักษาแผลในช่องปากด้วยเป็นไง
อร่อยดีมีประโยชน์ มีสรรพคุณทางยาด้วย
จริงและที่สำคัญคุณคะถูกใจมากคือชิ้นละแค่สองบาทเท่านั้น
บาท ถูกมาก ใครถูกแบบนี้อยากจะเหมาหมดทั้งหมดมาฝากคุณผู้ชมมาฝาก
เมาได้ค่ะดิฉันอยากทาน คุณชนะได้ยินหรือยังน้องอยากทาน
นี่ไง อืมนะไปให้ถูกที่นะคะไปเลยค่ะที่จังหวัดสตูนนะคะ
ร้านนี้นะคะเขาอยู่ในตลาดพญาบังสาหมู่ห้าตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ของดีอร่อยแบบนี้เขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะคุณชนะคุณผู้ชม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีโอกาสแวะไปสตูนนะคะก็ต้องแวะไปที่ตลาดแห่งนี้
เพื่อว่าที่จะได้ไปทานขนมเทียนดอกแคร์สูตรเฉพาะของเขาเลยนะ
ทางจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีขนมที่มันเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่หาทานได้ยากเยอะมากเลย
นำเสนอกันไปเนี่ยโอ้โหไม่ซ้ำคือไม่เคยซ้ำเลยอะค่ะ
แต่ละอย่างนี่มันก็น่าสนใจและมีวิธีการทำ
ขั้นตอนที่มันซับซ้อนนะมันแตกต่างกันออกไป
แล้วออกมาก็แบบสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานและมีประโยชน์

ที่สตู สตูน